เรามาดูคดีสำคัญต่างที่เกิดขึ้นในบ้านเรา
เชื่อว่าท่านก็ตามความคืบหน้ากันอยู่

เริ่มต้นจากคดีของน้องน้ำสาววัยสิบหกนะครับ
ที่หายไปนะครับหลังจากไปทำงานในบ้านของนางสาวโมนาที่กรุงเทพ
คุณแม่อยู่ที่เพชรบุรีท่านทราบข่าวกันดีแล้ว
ที่สุดแล้วพบเป็นศพถูกฝังดินอยู่
นางสาวโมนาเนี่ยตอนแรกก็สารภาพ
แต่บอกว่าแค่ทำร้ายร่างกายน้องไม่ได้ถึงตาย
มีเพื่อนที่เป็นธอมอีกคนนึงนั่นแหละ

ที่สุดแล้ววันนี้ตำรวจไปจับเพิ่มอีกสามคนครับท่านผู้ชมครับ
เป็นผู้ที่ร่วมกันฝังศพน้องน้ำในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
คนนี้ก็คือนายปราโมทสุวรรณพิทักษ์หรือว่าบอยนะฮะ
นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เพชรบุรีแล้วก็เป็นน้องชายของนางสาวโมนาด้วยนะครับ
อีกคนนึงชื่อว่านางสาวปรารถนาท้วมทรัพย์หรือเมาส์
และนางสาวปนัดดาสุวรรณพิทักษ์หรือฝ่า
ถูกตำรวจกองกำกับการห้าควบคุมตัวมาสอบปากคำที่กองบังคับการกองปราบราม หลังจาก
สารอาญาได้อนุมัติหมายจับในข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพจากกรณีที่ร่วมกับนางสาวกฤษณาสุวรรณพิทักษ์หรือว่าโมนา
ผู้ต้องหาที่ทำร้ายร่างกายนางสาวจริยาศรีศักดิ์หรือน้องน้ำ

แล้วนำศพไปฝังที่จังหวัดเพชรชบุรี
บอยนี่เป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เพชรชบุรีนะครับ
แล้วก็เป็นน้องชายของนางสาวโมนา

แล้วช่วยยกศพน้องน้ำออกจากรถยนต์
ไปวางไว้บนกำแพงเพื่อให้นางสาวเมาส์

ส่วนนางสาวเมาส์ทำหน้าที่ห่อศพ

โดยมีนางสาวฟาช่วยกันฝังศพ

เปิดเผยว่าตำรวจได้จับผู้ต้องหาได้ที่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดภูเก็ต
โดยเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสามคนสารภาพว่าได้ช่วยกันฝังศพน้องน้ำจริง
กลุ่มที่เราจับมาเพิ่มเติมภายหลังเนี่ยในวันนี้อีกสามคนเนี่ย
เป็นในส่วน ที่ร่วมกันนำศพน้องน้ำนะครับมาฝัง นะครับต้องแยกส่วนกัน
อันนั้นคือทำร้ายก็คือในส่วนโมนาทำให้เสียชีวิต
ก็ไปจับกลุ่มมาเพิ่มอีกสามรายนะครับตามที่ศาลท่านได้อนุมัติหมายจับ
อธิบายให้ฟังเป็นขั้นเป็นตอนหมด
ครับว่าใครช่วยยกจากรถเอามาข้ามกำแพง
ใครรับจากศพจากที่อยู่บนกำแพงลงมาแล้วก็เอาไปไว้ในหลุม
ใครช่วยเอาดินกบหลุม
ทุกคนก็รับสาภาพที่สอดคล้องต้องกันครับ
นี่สามคนนี้ก็ถูกแยกกันไปสอบปากคำโดยละเอียดแล้ว

ตำรวจบอกว่าทั้งสามคนก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับรูปคดี

แล้วพอเอาข้อมูลทั้งสามคนมาประกอบกัน
มันเป็นจิ๊กซอต่อกันได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นเรื่องราวเดียวกันด้วย
แล้วมันก็จะไปผูกเชื่อมโยงถึงนางสาวโมนานั่นแหละ

ว่าตกลงคุณบอกว่าคุณแค่ทำร้าย

คนอื่นเขาไปอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย

พรุ่งนี้ถึงจะนำตัวไปฝากขังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนบรรยากาศอีกด้านหนึ่งครับ

ที่นี่คือที่ชาปนสถานวัดดอนผิงแดด
ที่ตำบลบางขุนไซอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรี

ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
มาช่วยเรื่องของการตามหาน้องช่วยกับคุณแม่จนเจอนะครับ
ได้ไปเป็นประธานในพิธีชาปนกิจศพน้องน้ำ
พร้อมกับเปิดเผยว่าจะขอให้มีการคุ้มครองพยาน
และจะพาแม่ของน้องน้ำไปพักอาศัยที่มูลนิธิชั่วคราวก่อน
แม่ของน้องน้ำก็ยังเสียใจนะครับ
วันนี้ก็บอกว่าก็เสียใจที่สูญเสียลูกสาว
แต่ก็ดีใจที่ได้จัดทำพิธีส่งดวงวิญญาณให้กับลูกสาวไปสู่พบภูมิที่ดี
หลังจากต้องรอคอยมานานกว่าห้าปี
ส่วนเรื่องคดีความยืนยันว่าต้องการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดจนถึงที่สุด
คือทางตำรวจก็บอกว่าเรื่องคดีความนั้นก็มีคนถามเยอะ
กรณีที่โมนาได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
เป็นเพราะหลักฐานมันอ่อนไปไหมมันเบาไหมถึงได้รับการปล่อยตัว
ตำรวจบอกว่าการประกันตัวหรือว่าปล่อยตัวชั่วคราวอยู่ที่ดุลยพินิษฐ์ของศาล

แต่ถ้าปล่อยตัวมาแล้วไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
ตำรวจก็สามารถยื่นคำร้องขอให้เพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวได้